สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้ฝนน้อยอากาศร้อนอบอ้าว
นี่เป็นสัญญาณเตือนว่าตั้งแต่วันแม่จนถึงต้นสัปดาห์หน้าฝนจะตกหนักค่ะ
ส่วนอากาศวันนี้ไม่ต่างกับฤดูร้อนเลยแถมเป็นความร้อนที่เป็นร้อนอบอ้าวด้วย
เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงและไม่มีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิดฝน
แต่ยกเว้นภาคใต้ค่ะซึ่งเป็นจุดที่มีฝนเยอะที่สุดของวันนี้
ส่วนวันพรุ่งนี้ร่องฝนจะเข้ามาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
บวกกับลมมรสุมที่จะกลับมามีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ช่วงวันหยุดยาววันแม่สามวันนี้ฝนจะตกทุกภาคมากถึงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนน้อยเช่นเดียวกันค่ะร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบสองนาทีค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ก่อนที่จะพาคุณแม่ไปเที่ยวอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศและตรวจสอบสุขภาพของคนที่คุณรัก